เตี๋ยวไข่แม่อีฟร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังแห่งเมืองฉะเชิงเศร้า
เพราะทุกเมนูที่เจ้าของร้านเขาคิดค้นเองมันช่างโดนใจลูกค้าซะละเกิน
ไม่ว่าเมนูไหนก็ต้องมีไข่เป็นส่วนผสมราดด้วยน้ำซุปต้มยำร้อน
ทำให้ลูกค้าติดใจจนต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า

โอ้นี่มันนางฟ้าชัดเลย
สวย น่า รัก โอ้โหย โดน ใจ ฉันเลย ไม่มีมาก
โอ้ว้าวถูกใจใช่เลย
ทุกอย่าง ขนมก็หวาน
คนป้อนก็น่ารัก ขอโทษนะคะ รับอะไรดีคะ?
โอ้โห เดี๋ยว สวัสดีครับ

เลยต้องมาลองตลอดชิมหนึ่งที่ฮะ
จัดไว้แล้วค่ะ ด้านในเลยค่ะ ใช่ค่ะ

สวัสดีอีกสักครั้งนะครับ คุณอีฟคร บ สวัสดีค่ะ สวัสั ดี ค่ะ

คือจริงๆก็ทำงานก็เรียนจบทำงานปกติเนี่ยแหละ
แล้วก็ออกจากงานมาเพราะว่ามีลูกต้องเลี้ยงลูกเองรับส่งลูกเอง

แล้วในแปดริ้วเนี่ยคือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เขาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำจีนหมูสับ

ก็คือเรามีไข่ออนเซ็นเราก็เลยเอามาจากปรับมาใช้กินกับก๋วยเตี๋ยว
นานนะทดลองกว่าจะได้สูตรที่ลงตัว
กว่าจะสี่เดือนลวกไข่ทิ้งเป็นแบบเยอะมาก
ดูรูปร่างลักษณะของก๋วยเตี๋ยวของที่นี่สิฮะ

ก็สมัยนี้มันธรรมดาโลกไม่จำค่ะ

ร่างลักษณะมันมันแตกต่างจริง อันนี้เรียกว่าไข่มังกร ข้างในก็จะมีเส้นบะหมี่คือกล้วยชีส แล้วก็ไข่

ไม่ง่ายค่ะเพราะว่าเราก็ต้องเอาหมูเด้งปรุงรส
เอาไส้มาห่อข้างในบะหมี่ใส่แล้วก็มาห่อปั้นให้เป็นลูก
วันหนึ่งไข่มังกรออกจากร้านไปกี่ใบ?
เอาวันหยุดเลยพีคๆเลย สองร้อยค่ะ อืม
สองร้อยใบสองร้อยฟอง นะคะถ้าวันหยุด โอ้เมนูไข่มังกรนี่อร่อยสม
เข้าไปอย่างแรกมันหนุบหนับอร่อย
แล้วพอมีไข่ออนเซ็นเข้าไปอุ้ยสัมผัสของไข่ออนเซ็นมันดีมากเลยอะ
แล้วยิ่งข้างในมันมีชีส น้ำก็ยิ่งเข้มข้นเข้าไป
น้ำต้มยำนะเปรี้ยวนำ
ค่ะ หวานตามแล้วก็มีความเผ็ด
ลองมาชิมดูรสชาติเยี่ยมเลยนะฮะ
อันนี้จะเป็นหมี่กรอบกุ้งชีส
ความกรอบของหมี่กับชีสน้ำ
มันเข้ากันสุดต้องกินน้ำต้มยำกับชีส
ค่ะ มันก็จะแบบนัวๆ

รสชาติมันเข้มข้นหอมหวาน

แล้วตัวน้ำซุปของเขาเนี่ยจะทำออกมาให้หวานหน่อย
กุ้งที่เนี่ยเหมือนเป็นกุ้ง นิ่ม กุ้งเปลือกนิ่มทานเข้าไปได้ทั้งตัวคุณไม่ต้องมานั่งแกะ กุ้งเปลือกนิ่มใช่นอกจากนี้ที่ร้านเขายังมีเมนูเค้กก๋วยเตี๋ยวที่มีทั้งหน้ารวมหมูไม่ว่าจะเป็นหมูกรอบหมูแดงลูกชิ้นหมูหรือหน้าซีฟู้ดที่จัดเต็มทั้ง
กุ้งหอยปูกั้งปลาหมึกเป็นอีกหนึ่งเมนูทางเลือก
เอาใจลูกค้าที่ต้องการซื้อไปเป็นของขวัญอีกด้วย

ถ้ามาจากกรุงเทพก็ลงมาจากทางมอเตอร์เวย์นะคะ ครับ
ตรงมาเรื่อยๆ ถนนสิริโสธร
จุดสังเกตร้านของฝากภูกระเอ

และเพื่อเป็นการยืนยันการันตีความอร่อยของร้านนี้นะครับ

อร่อยจริงเด็ดมาก
จังหวัดฉะเชิงเซายังมีของดีอีกมากมาย
ให้คุณผู้ชมมาลองสัมผัสด้วยตัวเอง
รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ส่วนสัปดาห์หน้าผมและรถอีซูซูคู่ใจ
จะพาคุณผู้ชมบุกไปชิมของอร่อยที่ไหน
ติดตามกันให้ได้ในช่วงตลอดกิน